๑ในข้อกำหนดของพรกอฉุกเฉยเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการนำเสนอข่าวทั้งจากภาพประชาชนเองก็คือการแชร์ข่าวต่างในโลกโซเชียลมีเดียและการนำเสนอข่าวจากทางสื่อมวลชนจะต้องอิงการแถลงข่าวจากทางภาครัฐเป็นหลักเพื่อให้ข้อมูลมันตรงกันนะคะอย่างที่บอกไปค่ะการนำเสนอข่าวของประชาชนเองเนี่ยก็มีการ
ที่ถูกแชร์ออกมาคือเริ่มต้นจากพื้นที่พุนพินสุราธานีนี่นะคะ
แชร์ออกมาว่ามีด่านอยู่ด่านนึงห้ามผ่านนะ
หรือถ้าผ่านไปใส่หน้ากากอนามัยด้วยเพราะเจ้าหน้าที่ตรงจุดนี้
ถ้าเขาเจอนะว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยปรับทันที
สองร้อย โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้จากพุนพินค่ะส่งต่อทั่วประเทศเลยนะคะ

ใช่ค่ะดิฉันเองก็เห็นในข้อความเป็นแบบนี้สีส้ม
หลายคนตกใจปรับด้วยเหรอ
ไม่ได้ขอความร่วมมือเฉยเหรอการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ
นี่คือทั้งหมดที่เป็นที่มาเดี๋ยวบอกว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ยนะคะ
แต่นี่คือที่มาเนี่ยนะคะที่มาของสิ่งที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
กระจายไปทั่วประเทศแจ้งไลน์คนอื่นให้หน่อย
ด่านที่ผ่านตรวจไม่มีแมสปิดปากปรับสองร้อยช่วยใส่หน้ากากออกจากบ้าน
ถ้าเจอด่านตรวจให้ใส่ผ้าปิดปากจมูกด้วยนะครับถ้าไม่ใส่จับจริงนะ
ทุกคนที่อยู่ในรถต้องใส่ทุกจังหวัดทั่วประเทศข้อความนี่แหละ
ส่งไปเลยค่ะก็ส่งไปทั่วประเทศจริงๆนักข่าวไปสอบถามพลตำรวจโทปิยะอุทาโยโค
ศกประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องนี้จริงเท็จอย่างไรครับ
โดยโฆษกตำรวจยืนยันไม่จริงข่าวนี้นะคะไม่จริง
หรือหน้ากากทางเลือกเขาจะทำอย่างไร พลตำรวจโทปิยะเนี่ยบอกว่า
ก็จะเป็นการขอความร่วมมือไงตักเตือนไงให้เอามาสวมใส่
เพื่อป้องกันโรคไม่ได้เป็นการปรับแต่อย่างใดฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
มีการแชร์กันว่าถ้าเกิดใครที่ผ่านด่านตรวจแล้วไม่มีแมสเนี่ย
จะถูกจับปรับ สองร้อย บาท อันนี้อยากให้ชี้แจงนิดนึงครับ
ข่าวปลอมครับไม่จริงครับตอบสั้นๆได้เลยครับ
จะมีการดำเนินการอะไรไหมครับเพราะว่าเนี่ยเริ่มแชร์กันเยอะแล้วครับ
เดี๋ยวช่วยส่งให้ผมด้วยฮะเดี๋ยวจะให้ปอทดำเนินการนะครับ
นี่ค่ะหลังจากที่ท่านบอกว่าแชร์ให้ผมเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ปอทจัดการก็มีการรับลูกจัดการจริงนะคะ
โรงพักพุนพินจังหวัดสุราธานีค่ะ
ออกหมายเรียกคนที่โพสต์คือย้อนย้อนกลับไปใครโพสต์

มีด่านบอกด้วยสุราธานี
ข้อความนี้เขียนว่าที่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
บอกต่อกันนะคะด่านโคออฟไม่มีแมสปิดปากจับ
นี่คือเป็นสองข้อความที่มันแยกกันเนี่ยนะคะ ทั้งสองความ

ทางโรงพักทางตำรวจบอกว่ามันสร้างความแตกตื่น
ผู้กำกับโรงพักพุนพินบอกว่าคนโพสต์สองคนนี้
ผู้ชายอายุสามสิบห้าปีผู้หญิงหนึ่งคนอายุยี่สิบปี
ทั้งคู่เป็นคนสุราชมีความผิดนะคะ
พรบคอมพิวเตอร์และพรกรฉุกเฉิน
ออกหมายเรียกไปถ้าไม่มาเดี๋ยวออกเป็นหมายจับค่ะ
ระวังนะคะตอนนี้ใครที่จะแชร์อะไรต่อนะคะ